ไปดูเรื่องของสถานการณ์สู้รบกันบ้างนะคะ
แล้วคือเนื่องจากพื้นที่มันติดชายแดนไทย
มันก็เลยมีเรื่องของการที่จะลุกล้ำเข้ามานิดหน่อย
แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ชาวกะเหลี่ยงเขาก็หนีตาย
ข้ามชายแดนไทยเมียนมาเข้ามาเพื่อที่จะหนีภัยสงครามเนี่ย
ไปดูบรรยากาศที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ในช่วงที่มีทางด้านของประชาชนนะคะที่เขาหนีตายเข้ามาค่ะ Pliere.
อยู่อบ จะสัต
น้อยอะ ยังสาตลอด สามไม่เลยขี้ กิ
โอ้โห นี่คือเด็กๆด้วยนะคะ
เด็กเนี่ยคือหมอบมาอย่างนี้เลย

เป็นนาทีหนีตายของชนกลุ่มน้อยชาวกะเหรี่ยงค่ะ หนีเสียงปืนและระเบิดของทหารเมียนมา
และคลิปนี้มีการนำเสนอผ่านเพจไทยรัฐออนไลน์ แม้ว่ามันจะเกิดในประเทศเมียนมา
แต่แน่นอนว่าส่งผลกระทบกับไทยโดยเฉพาะชายแดนจังหวัดตากที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านกะเหรี่ยงในหมู่บ้านที่บาโบจำนวน เก้าสิบสอง คนส่วนใหญ่เป็นเด็กและผู้หญิงเนี่ยค่ะ
คือเขาต้องหนีตายข้ามแม่น้ำเมยมามาขอหลบภัยสงครามชั่วคราวในหมู่บ้านหมื่นรือชัย
หมู่ห้าตำบลพบพระที่จังหวัดตาก ซึ่งเป็นหมู่บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดที่ระเบิดไปตกในฝั่งเมียนมา
ทั้งทหารและฝ่ายปกครองอำเภอพบพระของไทยก็เลยต้องนำตัวผู้หนีภัยการสู้รบเนี่ย
ไปพักที่วัดหมื่นรือชัยก่อนมีการมอบอาหารน้ำดื่มเครื่องนอนให้
เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นเนี่ยนะคะตามหลักมนุษยธรรม
นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสามรายลำเลียงข้ามชายแดนมาขอรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลอำเภอพบพระค่ะ
ทางการไทยก็รับมาช่วยเหลือดูแลไปตามหลักมนุษยธรรมเหมือนกัน
แล้วก็เป็นหลักสากลในช่วงของสงครามแบบนี้ ส่วนผลกระทบหลังจากทหารเมียนมาใช้เครื่องบินรบเนี่ย
มาบินทิ้งระเบิดในหมู่บ้านทิบาโบ ซึ่งอยู่ห่างจากแนวชายแดนไทยเมียนมาแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเนี่ยนะคะ
มันก็เลยมีสะเก็ดลูกระเบิดที่ลอยข้ามชายแดนมาตกกลางหมู่บ้านหมื่นรือชัยฝั่งไทยค่ะ มีบ้านเรือนชาวบ้านเสียหายเป็นรูไปหนึ่งหลังคาเรือน
และยังโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะที่เป็นคนไทย
แต่แน่นอนว่าสร้างความโกลาหลให้กับชาวบ้าน คือพอได้ยินเสียงปืนยินเสียงระเบิดเนี่ยคือวิ่งหนีลงหลุมหลบภัยกันแทบไม่ทันนะคะ
เพราะว่าเหนือน่านฟ้าชายแดนอำเภอพบพระ
ยังเจอเครื่องบินรบเมียนมาบินวนเวียนตรวจการตลอดเวลา
คาดว่าตลอดทั้งวันทหารเมียนมาร์น่าจะใช้เครื่องบินรบเนี่ย
ซึ่งยังคงปักหลักยิงต่อสู้กันดุเดือดนานเจ็ดวันแล้วอะค่ะ
ไทยเราอยู่ใกล้เคียงก็จะต้องได้รับผลกระทบไปด้วยนะคะ
นะมีคุณผู้ชมส่งข้อความผ่านทางไลน์หน้าจอกันเยอะเลย
บอกว่าขอให้ประชาชนในพื้นที่ปลอดภัยนะคะ